ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงออกพรรษาเนาะ
เราก็มักจะได้เห็นงานบุญงานกุศลอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้าค่ะ
และถ้าพูดถึงดาราสายบุญต้องยกให้นางเอกคนนี้ค่ะ
นางเอกสุดฮอตเบลล่ารานีนั่นเองคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะเบลล่าสวมชุดผ้าไหมไทย

นะคะแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานทอดกระถิ่นที่วัดพญาสุเรนนั่นเองค่ะ
รวบรวมปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ของพุทธศาสนิกชน
แล้วก็เหล่าแฟนคลับได้กว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท

ซึ่งปัจจัยทั้งหมดเนี่ยจะนำไปสมทบสร้างกุฏิทรงไทย
หลังใหญ่ในราคาแปดล้านกว่าบาท

ทันทีที่มีการเผยแพร่ภาพของเบลล่านะคะ

ร่วมอนุโมทนาบุญกับเบลล่ากันแบบเพียบเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยงามทั้งกายและใจจริงนะคะ
แล้วก็ขอให้เป็นนางเอกคนนี้นะคะ
สวยปังดังรวยยิ่งขึ้นไป
อันนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของเธอเลยนะที่ได้เป็นประธานใช่ไหม

ค่ะนะคะจริงเธอทำบุญหลายที่นะคะ
แล้วก็เร็วนี้จะมีละครด้วยโอ้โหสงสัยต้องปังแน่นอนเลย
สงสัยบุญหนุนนำค่ะคุณผู้ชมค่ะ